ทัพทิมอัญรินค่ะนางเอกสาวคนนี้หลายคนรู้ว่าเล่นละครเก่งด้วยนะคะ
เรียนเก่งล่าสุดกำลังจะเป็นดรทัพทิมแล้วนะคะ โหสุด

หลังตั้งอกตั้งใจเรียนปริญญาเอกนะคะมาร่วมสองปี
นางเอกสาวทัพทิมอัญญารินค่ะก็ใกล้จะยิ้มได้แล้วนะ
เพราะว่าอีกไม่กี่เดือนค่ะก็จะจบปริญญาเอกแล้ว

ต้องบอกเลยนะคะว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
สาวทัพทิมเนี่ยจะงานยุ่งคิวแน่นแค่ไหน
แต่ใจค่ะมันรักในการเรียนจริง
เธอก็ไม่เคยทำให้เธอท้อนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ในใบปริญญาเอกค่ะสาวทัพทิมน่ะ
เรียนบริหารธุรกิจนะคะ
มหาวิทยาลัยอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
แล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิดค่ะทำให้เธอเนี่ย

แต่สำหรับงานรับปริญญาไม่แน่นะคะ

เธอก็พร้อมจะบินไปรับความสำเร็จนี้ด้วยตัวเองเลยค่ะ

ทิมอยากจะเรียนให้จบดร.

เหลือสอบจบครั้งสุดท้ายอีกแค่ครั้งเดียว

คิดว่าตามแพลนถ้าสามารถบินไปได้แล้วก็
ก็บินไปรับที่นู่นค่ะ สุดยอดเลยนะคะ ความ สามารถรอบด้านจริงๆ อืม ค่ะ อ๋อ นะคะ ด็อกเตอร์เนี่ยไม่ได้ ใช้แค่ความเก่งความฉลาดอย่างเดียวนะแต่ว่า ต้องใช้ความอดทนด้วยนะคุณผู้ชมค่ะทำ ทีสิทธิ์จบเล่มทีอะและ เรียนออนไลน์ด้วยมันแบบว่าใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะอืม อืม จริง